กระบะปืนดุ ไล่ยิงโอ้โห โอ้โห
ฮะ ไม่รู้อิโนวิเนอีกแล้ว

ไล่ยิงแม่ก็โดน

ชาวบ้านก็โดนลูกหลงครับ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

จับภาพบันทึกภาพคันนี้นะฮะ

รถกระบะสีขาวทะเบียนหกหนึ่งแปดสองสุราธานี
ขับไล่ตามมาแล้วคนขับรถเปิดกระจกแล้วชักปืนยิง
ไอ้นี่มันต้องมันต้องฝึกยิงปืนมานะ

แต่ก็มีจังหวะที่รถกระบะเองก็เซนิดนึงเหมือนกันนะ
น่าจะเป็นจังหวะที่แบบขับมือเดียวแล้วก็ยิงด้วยค่ะ
นี่แหละแต่แม่ของผู้เสียหายอายุสี่สิบเก้าปีแล้วคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่นะ
โดนกระสุนเข้าไหล่เข้าไหล่ข้างขวาคนละนัดครับคุณผู้ชม
แม่โดนนัดหนึ่งยายโดนนัดหนึ่ง

คนร้ายไม่เลิกมันยังขับไล่ตามนะครับใช้เส้นอ่าวลึกพระแสงเนี่ย
ตำบลและอำเภอปลายพระยาส่วนรถผู้เสียหายนะครับ
หนีเข้าโรงพยาบาลไปนะฮะหนีเข้าโรงพยาบาลไป
แล้วก็คนร้ายเนี่ยยิงใส่อีกหนึ่งนัดนะ
กระสุนโดนขาของผู้ชายอายุหกสิบเก้าคนนี้ได้ขี่มอเตอร์ไซค
อยู่บนถนนไม่รู้อีโน่อีเหน่ได้รับบาดเจ็บไป
รวมมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนด้วยกันส่งโรงพยาบาลกระบี่ครับ
เหตุเกิดแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ฮะ
ตำรวจเข้าตรวจสอบรถเก๋งของผู้เสียหายนะครับเจอรอยกระสุน
ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรยิงเข้าท้ายรถสามนัด
ล้อหลังซ้ายหนึ่งนัดนะครับผู้เสียหายให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถพาแม่กับยายไปโรงพยาบาลปลายพญา
นะครับหมอคุณหมอนัทเนี่ยครับดูรอยกระสุนเนี่ยครับคุณผู้ชม
ขับมาถึงช่วงบ้านปากหยานะฮะบ้านปากหยาหมู่สาม
สังเกตเอ๊ะรถกระบะนะขับตามหลังแปลกนะครับ
แล้วพยายามเร่งเครื่องจี้จี้แล้วสายซ้ายสายขวาเนี่ยสายซ้ายสายขวา
นะแล้วเปิดกระจกชักปืนยิงแบบในคลิปเลยคุณผู้ชมเร่งเครื่องหนีสิ
คนร้ายยังตามครับตามมาถึงโรงพยาบาล
ไม่รู้นะไม่รู้ว่าตามยิงทำไมฮะ
ซึ่งเราเคยมีปัญหาอะไรกับใครมั้งไหม แฟนเรา ไม่ค่ะ
ก็เลยตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ค่ะ เราเราเราเคยมีผู้ชายอะไรที่เราไปพูดคุยติดพันอะไรอยู่

ล่าสุดครับล่าสุดตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดกระบี่เจอรถกระบะสีขาวแล้วนะ
อ้าว ทำไมเป็นอีกทะเบียนหนึ่งอะ เป็นทะเบียนสามเจ็ดสองสี่ตรังครับ
จอดทิ้งอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันครับหมู่เก้าตะบนปลายพระยา
นะครับในรถไม่เจอไม่เจอใครแล้วหนีเข้าป่าไปแล้วนะ
เอ้าทำไมอะ ทำไมทะเบียนคนละทะเบียนอะ
ในรถพบสำเนาทะเบียนบ้านมีกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งนัด
ตรวจสอบเจ้าของรถคือนายเทพพิทักษ์อายุยี่สิบห้าปีเป็นคนการดิตฮะ
เป็นคนกาญจนดิตสุราธานี พิสูจน์หลักฐานก็เก็บคราบเขม่าวดินปืน
ส่วนปมการก่อเหตุตำรวจให้น้ำหนักไปที่คลั่งยาหรือเปล่า
คลั่งยาแล้วเสพขับน่ะ เสพมาแล้วมาขับรถ
แล้วทะเบียนหกหนึ่งแปดสองสุราธานีในในคลิปหลักฐาน
คาดว่าน่าจะถอดทิ้งหลังก่อเหตุครับ
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจยื่นสารขอออกหมายจับนายเทพพิทักษ์แล้วนะครับ
หรือยังไงหรือจะยิงผิดตัวหรือจะคลั่งยาจริง